เพียงแต่คนเท่านั้นนะครับที่ได้รับผลกระทบจากภัยแรงในปีนี้
แต่ว่าบรรดาสัตว์ป่าในพื้นที่อนุรักษ์หลายแห่ง

แหล่งน้ำตามธรรมชาติแห้งขอดอาหารไม่เพียงพอนะครับ

ในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านริมป่ามากขึ้น
ล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เตรียมที่จะเข้าหารือร่วมกับกรมฝนหลวง
และการบินเกษตรเพื่อขออากาศยาน
ขึ้นบินทำฝนเทียมในพื้นที่พื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั่วประเทศครับ
นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ
เปิดเผยว่าขณะนี้พื้นที่ป่าอนุรักษ์หลายแห่งเริ่มประสบปัญหาภัยแรง
กระทบแหล่งอาหารรวมถึงแหล่งน้ำตามธรรมชาติก็เริ่มแห้งขอด

เกรงว่าสัตว์ป่าขนาดใหญ่จะออกนอกพื้นที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านมากกว่าเดิม
เมืองต้นก็ได้เตรียมประสานกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
ขึ้นบินทำฝนเทียมในพื้นที่อนุรักษ์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น
ซึ่งก็จะต้องดูจากปัจจัยต่างนะครับเช่นสภาพอากาศและจำนวนสัตว์ป่า
ว่าจะเริ่มนำร่องในพื้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งมีสัตว์ป่าขนาดใหญ่เป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะช้างป่าที่เป็นสัตว์ใช้น้ำจำนวนมากในการดำรงชีวิต
ส่วนในพื้นที่อื่นนะครับขณะนี้ก็ได้สั่งการ
ให้ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งไปสำรวจในพื้นที่
ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแรงเพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไป
สำหรับการแก้ปัญหาระยะยาวก็ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสร้างแหล่งน้ำ
และสร้างแหล่งอาหารในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะพื้นที่ป่าที่ประสบปัญหาวิกฤตขาดแคลนน้ำอย่างหนัก
ที่มีอยู่ประมาณ สามสิบ แห่งนะครับ
เช่นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าซับลังกาจังหวัดลบบุรี
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโพธิจังหวัดสระบุรี
สถานีเพาะเลี้ยงป่ากระบบคู่จังหวัดชนบุรี
รักษาพันธ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรี
และเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองจังหวัดลำปางเป็นต้นครับ